ว่ามีนักธุรกิจหนุ่มคนหนึ่ง

ก็ไปซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมายี่ห้อหนึ่ง

ทำให้สามีของเธอเสียชีวิตเพราะว่าต้องการจะลดน้ำหนักไง

ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายประพัทธ์ลำไย
เป็นนักธุรกิจนะคะอายุสี่สิบแปดปี

ขออภัยไม่ใช่ชนบุรีที่ปฐุมธานีนะคะ
คือภรรยาบอกว่ากินผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร

น้ำหนักหนึ่งร้อยหกกิโลกรัม
เดือนลงไปสี่กิโล

แต่ภรรยาเขาคาดว่ามันอาจจะใช่
เพราะจริงแล้วสามีของเธอก็ออกกำลังกาย
แต่อยากผอมไงอยากผอมเร็ว

เก้ากรกฎาคมนี้เพื่อความชัดเจนว่า
สาเหตุเป็นเพราะยาตัวนี้ยี่ห้อนี้หรือเปล่า

เราก็ไปคุยกับนายแพทย์ภูลาภฉันทวิจิตวงศ์รองเลขา
ที่การคณะกรรมการอาหารและยาหรือออยนะคะ

ว่าการเสียชีวิตของนายประพัทธ์เนี่ย
เป็นเพราะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร

ว่ามีส่วนผสมของไซบูทรามีนหรือเปล่า
ขอตรวจสอบก่อนว่ามันเป็นล็อตเดียวกันไหมนะคะ
ออยเขาออกประกาศไปแล้วว่าผลิตภัณฑ์ยี่ห้อไหนล็อตไหน
ที่ถือว่าห้ามกินห้ามจำหน่ายแล้วเดี๋ยวจะมีการเอาผิดเนี่ยนะคะ

ทีนี้คือตัวพี่สาวตัวญาติของผู้เสียชีวิตก็บอกว่า
ไม่รู้ว่าเป็นล็อตเดียวกันหรือเปล่าแต่ดูที่ยี่ห้อมันยี่ห้อเดียวกันไ

ดูที่กล่องที่อยู่ข้างตัวอะไรแบบนี้ค่ะ
เพราะที่ออยเขาไปตรวจเนี่ยตามเอกสารเขาระบุว่าเขาไปตรวจโรงงานที่ชนบุรี

ทีนี้เนี่ยออยก็บอกว่าได้ร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีนะคะ
ก็ลงตรวจโรงงานที่ผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วเดี๋ยวรอการแถลง
จะมีการแถลงแบบชัดวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะสามสิบเมษายน
ก็ดูไปถึงผลข้างเคียงด้วยนะ

ว่าจะมาจากยาตัวนี้หรือเปล่าทำให้เสียชีวิตนะครับ
เพราะถ้าจะบอกว่าสองเดือนลดลงสี่กิโล

ดูผิดปกติมากนักถ้าเขาออกกำลังกายด้วยนะ

แต่ทีนี้การลงไปสี่กิโลมันไม่ถึงปกติแต่มันก็ไม่น้อย

มันจะมีผลอะไรเกี่ยวกับหัวใจเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ด้วยหรือเปล่า